ดราม่าของลุงพลที่บ้านกกอก
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยวันนี้ก็จะมีคนที่จะต้องเอาไป
เข้าเครื่องจับเท็จนะครับแต่ว่าดราม่าที่ผมบอกไปก็คือ
มียูทูบเบอร์ถอนตัวแล้ว
บ๊ายบายลุงพลไปอีกคนนึงแล้วนะฮะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกเปิดเผย

คือเขาเรียกกินใจกันแล้วกับลุงพลเนี่ย
หมอปลายืนยันคำเดิมนะครับว่าลุงพลจะต้องแจ้งความจะต้องแจ้งความ
หาตัวผู้กระทำความผิดโดยจะรอถึงหกโมงเย็นวันนี้
หากไม่ดำเนินการหมอปลาจะดำเนินคดีกับลุงพลฐานหมินประมาทนะฮะ
เพราะว่าลุงพลไปให้ข่าวหมอปลากับทีมงานเขาเนี่ยนะฮะ

ส่วนเรื่องของยูทูบเบอร์หมอปลาบอกแบบนี้
บอกว่าลุงพลเนี่ยนะมีพฤติกรรม
คือยูทูปเบอร์คนไหนลงข่าวไม่ดีเนี่ย
จะให้ลบ ให้เสนอแต่เรื่องดี
คือเขายกตัวอย่างกรณีของคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาเนี่ย
เคยมาหาลุงพลที่บ้านกกอกแต่ไม่เจอ

วันนั้นทำให้คุณน้ำฟ้าถึงกับร้องไห้เลย
คุณน้ำฟ้าร้องไห้เอาไว้

ลุงพลเนี่ยสั่งให้ลบคลิปทิ้งหมดเลย
ให้เสนอแต่เรื่องดีๆเอาฟังหมอปลาเล่าหน่อยฮะ ซิมการ์ดว่าเป็น ยูทูบเบอร์ มันก็อยู่กับเขาก็ต้องเป็นสายเลียเขาก็ต้องพูดในมุมที่มันดีๆไอ้มุมที่มันไม่ดี เขาก็ไม่ออกเขาก็ต่างลบ คลิปมั่งปิดเสียงมั่ง อย่างอาทิเช่น ไอ้วันที่ภรรยาผมร้องไห้ เขาก็สั่งให้ยูทูบเบอร์ของเขาที่ถ่ายตอนนั้นอะ
ลบไว้ ลบเสียง ลบเสียง ปิดเสียง แล้วก็ลบคลิปทิ้ง

นี่คือการไม่ชอบมาพากล

โดนกระแสสังคมโถมหา

ฟังยูทูปบ้างยูทูบเบอร์บ้าง ว่าข้อมูลที่หมอปลาให้มาเนี่ยจริงหรือเปล่าเกี่ยวกับพฤติ ครับ
ของลุงพลที่บอกว่าถ้าพฤติกรรมไหนไม่ดี ลุงพลจะสั่งให้ลบเนี่ยนะคะเนี่ยนักข่าวของเราไปคุยกับคนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณสุรชัยสุวรรณกิจหรือบูมบูมเนี่ย
เป็นยูทูบเบอร์ช่องของเขาคือบูมน้อยร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในช่องที่เข้ามาอยู่ในบ้านกกอก
ก็คือลักษณะแบบอยู่ข้ามวันข้ามคืนเลย

หลังจากที่ได้เข้ามาทำยูทูป

ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้ว

เทนต์นะเขาก็ต้องทำคอนเทนต์นะ
ส่วนหนึ่งเขาก็ไลฟ์สดขายของช่วงหลังไม่ค่อยได้ไปติดตามลุงพลมากนัก
และจะขอไปทำเรื่องราวตามติดชีวิตลุงพล
จะต้องมีกฎแบบนี้ค่ะกฎห้ามถ่ายลุงพลในมุมที่ไม่ดี
เพราะบางครั้งลุงพลจะมีการหลุดทั้งคำพูดและกิริยาที่ไม่เหมาะสม
สิ่งนั้นแหละจะถูกสั่งให้ปิดเสียงหรือลบคลิปไปเลย
ซึ่งให้เหตุผลว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์
อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณบูมน้อยร้อยเอ็ดให้กับทีมข่าวของเรานะคะ
ซึ่งจากหลังบทสัมภาษณ์แล้วออกอากาศไปเนี่ยลุงพลเรียกไปหาเลย
คุณบูมไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องรายได้ทำไม
ได้เท่านี้และเงินจะได้เท่าไหร่กี่วิวจะได้กี่บาท
เวลาคนมันดูข้อมูลแล้วมันลิงก์แล้วมันรู้เลยว่า

เอ๊ะเพื่อความสบายใจเอางี้ดีกว่า
ตัดสินใจเก็บข้าวของเดินทางกลับบ้านเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้
และบอกว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับลุงพลอีกค่ะ
มันมีการแบ่งฟักแบ่งฝ่ายผมก็เลยว่า ไม่ขออยู่แล้ว
ไม่โอเคก็คือการสั่ง สั่งให้ลบคลิป สั่งให้เซฟ
สั่งให้ปิดเสียง แล้วโดน เอฟ ซี บางกลุ่มที่
เขาไม่พอใจที่ไม่เซฟลุง
มีประชุมหลังจากที่มีกระแสพี่น้ำฟ้าทุกคลิปที่มีพี่น้ำฟ้าลบให้หมด
ไม่ว่าจะกรณีใดทั้งสิ้นแต่บูมร้านที่บูมไม่ลบ
เพราะว่ามั่นใจว่าคลิปนั้นพี่น้ำฟ้าบอกว่าไม่ต้องลบ
ทำไมเขาต้องสั่งให้ลบคลิปคลิปพี่น้ำฟ้า

แหละผมก็ยังตั้งคำถามในใจทุกวันนี้ว่ามันเพื่ออะไร
ไปดูความคืบหน้าทางคดีบ้างครับคุณผู้ชมครับ

ไปรับพยานสำคัญในคดีประกอบไปด้วย
พระอาจารย์บุญมาท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกนะครับพ่อแบมนางดอน
แล้วก็เด็กชายกุ้ยเจ๋งนางส้มโอเป็นชาวบ้านกกตูม
จากจังหวัดมุกดาหารแล้วก็อีกรายคือพระครูบารัฐ
จากศรีสะเกดโดยพาทั้งหมดไปยังศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
หนึ่งจังหวัดปฐุมธานีเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้
พยานกลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมครับถือเป็นพยานสำคัญ
เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
หลังจากน้องชมพู่หายตัวไป
โดยพระอาจารย์บุญมานะครับสำคัญยังไง
ท่านเป็นพยานที่เคยให้การกับตำรวจโดยยืนยันว่า
ช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
เจอลุงพลบนวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
ระหว่างที่ลุงพลเนี่ยขับรถขึ้นมารับพระครูบารัฐ
ได้ยินลุงพลพูดว่า เกือบไม่ได้ไปส่งพระแล้ว

ส่วนพ่อแบมครับชาวบ้านกกอกเคยให้การไว้ว่า
เห็นลุงพลที่สวนยางพาราข้างบ้าน
ประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ส่วนช่วงที่ออกตามหาน้องชมพู่นะครับ
บนภูเหล็กไฟฝั่งตะวันออก
นางส้มโอ นางส้มโอเห็นลุงพลใส่เสื้อภูไทย
ยืนอยู่คนเดียวที่ตีนภู
จึงร้องเรียกแต่ลุงพลเนี่ยไม่ขาน
แล้วก็เดินแยกไปอีกทางหนึ่งเลย
จากสามคนนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
ยังมีนางดอนมะลิรส

พยานท่านนี้เห็นลุงพลบนวัดภูผาแอก
เด็กชายก๋วยเจ๋งเนี่ยพยานที่อยู่ใกล้จุดที่น้องชมพู่หายตัวไป
และพระครูบารัฐที่ลุงพลอาสาไปส่ง

ทั้งหมดนี้จะถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้ครับ
ทั้งหมดก็ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะฮะเป็นไปตามคดีแล้วก็หลักฐานที่มีแล้ว